ด้านของพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยเขารอวันนี้
รอว่าการพยากรจะเป็นอย่างไรอนาคตของชาวนาไทย
หลังจากนี้จะปลูกข้าวได้หรือเปล่าแล้วจะเป็นอย่างไร

คุณผู้ชมครับพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญในปีนี้นะครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนิน
ไปในการพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับ
ในปีนี้เลิกของการไถหวานอยู่ในระหว่างเวลา แปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที
ถึงเวลาเก้านาฬิกาสิบเก้านาที
นายเลิศวิโรธโกวัฒนะประหลัดกระทรวงเกษตรและสหกร
นำหน้าที่พระยามแรกนาได้ตั้งสัตยาธิษฐานหยิบผ้านุ่งหกคืบพยากรว่า
น้ำจะน้อยนานในที่รุ่มจะได้ผลบริบูรณ์ดี
แต่นานในที่ดอนจะเสียหายบ้างได้ผลไม่เต็มที่ครับ
ส่วนการพยากรถึงความสมบูรณ์ของพืชพันธัญญาหารของประเทศ
ผลการเสี่ยงทายพระโคกินย่ากินน้ำและกินเหล้า
พยากรว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร
ธัญญาหารพลาหารพักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี
ขณะที่การคมนาคมสะดวกขึ้น
การค้ากับต่างประเทศก็ดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจนั้นจะรุ่งเรืองครับ

เกษตรกรและประชาชน ได้เข้าไปเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวที่พญามแรกนาได้หว่านเอาไว้ในลานแรกนานะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของพี่น้องประชาชนที่ไปร่วมพิธีด้วย แล้วก็จะนำกลับไปเป็นความสิริมงคลให้กับตนเองนำไปหว่านในที่นาของ ตนเอง เพื่อให้ได้ ปลูกข้าวใน ปีนี้ แสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนี้นะคะ กรมการข้าวได้ขอ พระราชทานพระราชานุญาต สม ล้วก็ได้ ผลดี ทำให้ ชีวิต

ด้วยความเชื่อว่าการทำนาในวันนี้เป็นเริกที่ดีค่ะ
โดยชาวนาในตำบลโนนตะเถนอำเภอโนนแดง

หวานข้าวลงแปลงนาเริ่มการเพาะปลูก
ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่น

หวานข้าวในวันพืชมงคลเป็นวันดี

ส่งผลให้ข้าวสมบูรณ์และเก็บเกี่ยวขายได้ในราคาที่ดีค่ะ

อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกดก็นำรถไถปรับหน้าดินในแปลงนาของตัวเองนะคะ

ถือเป็นเริกดีอีกเหมือนกันสำหรับวันสำคัญของเกษตรกรวันนี้
ก็เป็นความเชื่อเพื่อเป็นความสิริมงคลนะคะ
หวังที่จะให้ข้าวที่ปลูกในนาของตัวเองนั้นได้ผลผลิตที่ดีค่ะ
ขณะที่นายสร้อยจันแรมชาวนาในอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
พร้อมกับครอบครัวก็ร่วมกันไถนาและหวานข้าวพันหอมมะลิ
ก็ได้เริ่มหวานข้าวลงแปลงนาในวันพฤชมงคล
เหมือนกับทุกปีเพราะว่าเชื่อกันว่าจะได้ผลผลิตที่ดี
นายรุ่งจันเกษมชาวนาในตำบลสะแก้วอำเภอเมืองกำแพงเพชรบอกว่า
ปีนี้น้ำดีค่ะเหมาะกับการทำนาและการหวานข้าว
ซึ่งการทำในวันนี้ก็น่าจะทำให้ต้นข้าวมีความแข็งแรง
ต้านทานแมลงศัตรูข้าวแล้วก็โรคได้เป็นอย่างดีค่ะ